มาในช่วงนี้ใครหิวตามผมมาเลยกับช่วงตลอดกินครับ
ผมจะพาไปร้านร้านนี้เป็นเมนูอาหารไทยที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเมนูประจำบ้านนี่แหละ
ง่ายแต่รสชาติไม่ธรรมดา
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของตลอดกิน
สวัสดีวันอาทิตย์ครับเยาวรุ่นตลอดกิน
รู้กันดีอยู่แล้วสวัสดีวันอาทิตย์จันทร์อังคารในกลุ่มไลน์ไง
เยาวรุ่นไรสวแล้ว

อายุมันแค่ตัวเลขอย่าไปคิดอะไรมากมันอยู่ที่ใจ
ความวัยรุ่นเนี่ยแล้ววันนี้เดี๋ยวจะพาเยาวรุ่นทั้งหลายไปตามหาความอร่อยกันนะครับ
กับร้านร้านนี้อยู่ในกรุงเทพนี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลกับแถวถนนอรุณอมรินทร์
ร้านดีอาหารอร่อยบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ
อย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่าครับ
เอาล่ะไปกันเลย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมายืนรออะไรตรงนี้ครับ
ขึ้นรถไม่ทันค่ะถูกทิ้งขอไปด้วย

ไปไป เออพี่อาร์มถามจริงๆ เขาว่ากันว่าแก่เนี่ยพี่อาร์มอะโกรธไหม เฮ้ย
เรื่องนั้นมันเล็กน้อยมากเลยไม่โกรธหรอกครับหรือว่าเขาแซวเล่น

ออกรถอะระวังหน่อยนะเพราะว่าเห็นว่าแก่แล้วสายตาไม่ค่อยดียังอยากกลับไปกินข้าวกับครอบครัว
ตอนแรกไม่โกรธหรอกตอนนี้ชักเริ่มโกรธแล้วเนี่ย
ไม่ต้องห่วงผมเนี่ยขับรถระวังอยู่แล้วครับ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยที่ทุกระบบผสานการทำงาน
ช่วยประมวลผลให้เราขับรถได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น
ระบบจะปรับลดความเร็วรถให้เท่ากับรถคันหน้าเพื่อรักษาระยะห่าง
ขณะที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็จะมีเสียงเตือน
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับ
เรียกได้ว่าปลอดภัยมั่นใจหายห่วงเลยล่ะครับ
บอกแบบนี้ว่าบรรยากาศร้านนี่โดนใจจริงเลยนะครับ
แต่เรื่องของอาหาร ต้องคุยกับเชฟ

เชฟโกครับ อย่างแรกเลยครับครับผม ครับ
ช่วยพูดถึงบรรยากาศการตกแต่งร้านหน่อย
ดูแบบแปลกตานะแล้วมันดูสะอาดสะอ้านมากเลย
ดูเป็นครอบครัวแต่ทุกคนแบบโอ้
ร้านนี้เขาสะอาดดีนะน่ามาอะไรอย่างนี้

ชื่อร้าน ทาทาดามันมาจากไงฮะเนี่ย ครับ

ที่เรามาร่วมกันเปิดร้าน

ผม พอเราเจออาหารเราก็

อะไรอย่างเงี้ยอะไรครับผม
ก็เลยมาปรับให้มันแบบว่าให้มันเข้ากับร้าน
ครับผม แล้วให้รู้สึกมันว้าว
ก็เลยตั้งชื่อว่าทันทดา
โหนี่ไงตามชื่อร้านเลย

คือกว่าจะต้มตุ๋นจนเนื้อวากิวออกมาเสิร์ฟได้

อันนี้ไข่เราเราใส่ไข่แดงเค็ม
ให้มันมีความละมุนนิดนึง
นี่เห็นบอกว่ามาจากสุราช

แล้วอะไรก็ดูมันให้มันแบบมีความเข้มข้นขึ้น
แล้วเนี่ยไม่ได้มาก้อนเดียว
โอ้โหมาเป็นสิบก้อน

แล้วก็จะมีพิเศษหน่อยก็จะมี

กลมกล่อมเข้ากับเนื้อแกงเลยครับ

เชฟโกผมขออนุญาต
ทาดา ทานแล้วนะคร เชิญเลยครับ

ที่ได้ลองทานในรูปแบบของพะโลครับ
ได้ไหม

คือเนื้อวากิลมันนุ่มอะ
แล้วนอกจากนั้นมีไข่แดงเค็มลงไปในพะโล
ผมว่าได้อีกหนึ่งรสชาติอีกหนึ่งสัมผัสที่
ที่มันนวลที่มันนวลอยู่ในปากอะครับ
ได้ความหอมหวานมันอร่อยแบบนี้เลยครับ
ขนมจีนน้ำยาปูบ้างดีกว่าครับ
ตักไปตรงไหนก็เจอแต่เนื้อปู
แล้วเป็นปูที่เป็นกัญเชียงปูอะครับ

ขนมจีนน้ำยาปูต้องบอกว่า
ถึงเครื่องแกงใต้จริงเผ็ดอร่อยอะ

ตัวเนื้อปูมันสดมากเลยครับคือแต่ละ
เป็นกับข้าวที่ทานกับครอบครัวได้
อย่างมีความสุขมากเลยครับ

อันนี้จะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ
ขนมจีนนี่เซ็ตเล็กกับเซ็ตใหญ่

เซตเล็กลงมาหน่อยสามร้อยแปดสิบบาท

สำหรับร้านทัศดาก็หาไม่ยากนะครับ
ใครจะมาร้านอยู่ติดถนนอรุณอมรินทร์
ตรงสะพานพระรามแปดเลยครับ

เพราะฉะนั้นมอบผ้ากันเปื้อน
ให้กับเชฟโกเอาไว้เป็นที่ระลึกเลยนะครับ

ผมและรถคู่ใจของผมนะครับ

ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าร้านทัศดา
อร่อยจริงเด็ดมาก
ฮ่า

ยังไงมีโอกาสแวะเวียนไปทานกันได้นะจ๊ะ